พระพิคเนธหรือเสียญพญานาคครับ

ก็คล้ายกับรูปพระพิคเนธ

ตีความแตกต่างกันออกไป
แล้วแต่จินตนาการครับ

ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
เลขที่ หนึ่งสองศูนย์ทับเก้า หมู่หนึ่งตำบล ธานีอำเภอ เมืองจังหวัด สุโขทัย จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ได้เป็น งวงขึ้นอย่างนี้
เป็นของนายพาคินัยกันทวงอายุสามสิบสองปี
เจ้าของบ้านนั่นแหละฮะเขาก็อยู่กับพี่ชายอะเนาะ
เขาก็เล่าว่าตัวเขากับพี่ชายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
อยู่ในตลาดไตรรัฐแต่มันเกิดวิกฤตโควิด
ก็ได้รับผลกระทบกันหมดอะเนาะตลาดปิดไง
เอาทีนี้เขาทำยังไงดีเพื่อหารายได้เสริม
แล้วก็เป็นการเดินทางออกไปเผาถ่านขาย
ก็ต้องไปเก็บเศษไม้และต่อไม้ต่าง
แล้วก็มาเตรียมไว้ จน กระทั่งมีอยู่ คืนนึงสังเกตก็คืออันนี้เป็นเป็นงวงช้างลงมา อันนี้เป็นมื
เขาฝันเห็นชายชารานุ่งขาวห่มขาว
ยืนอยู่ตรง กองไม้ที่เก็บมา ก็เลยตกใจ
ทีนี้ล่ะต้องรีบไปดู แล้ว ใน ช่วงที่เขาฝันอยู่น่ะใช่ครับ แกะเปลือก ไม้ครับเป็นเปลือกไม้
ชายชะลาคนนั้นในฝันยังบอกด้วยนะว่า

จะนำโชคลาภมาให้
โหเขาบอกให้ไปรื้อค้นกองไม้ดูก็จะเจอ
ตื่นเช้ามาเขารีบไปลื้อกองไม้นั้นดูเลย
แล้วก็ไปเจอกับต่อไม้แปลกก็เลยนำมาบูชาแบบนี้
เขาบอกว่าตั้งแต่นั้นมานะชีวิตเขาดีดีขึ้น
อย่างแรกคือมีงานทำฮะมีรายได้มาดูแลครอบครัว
ส่วนใครสนใจอยากจะเอาไปบูชาอันนี้
แล้วแต่พิจารณาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้
โทรไปพูดคุยสอบถามเจรจากันได้
พร้อมพูดคุยนี่เลยครับ
เจ็ดห้าศูนย์ โทรไปลองไปคุยกับเขาซิว่าเอ๊ะพอมีไม้นี้มาในชีวิตแล้วมันดีจริง
อย่างที่เขาว่าหรือเปล่าและถ้าสนใจอยากจะขอเช่าบูชา

ก็ เจรจา คุย กันเองเลยนะ ครับ อันนี้ก็เป็นถ้าดูจริงๆก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเช่นเดี

คุณก็จะได้รับ สิทธิ์มีเป็น ถ่านที่เผาเอา ไว้แถม ไว้ให้ ลักษณะจะเป็น ลักษณะ นี้
ไม่ได้มาขายอะไรอย่างนั้นถ้าใครสนใจติดต่อไปนะคะ